แล้วก็ฟอร์มยอดเยี่ยมครับยิงไปถึงสี่ประตู
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเด็กคนนี้เก่งเกินรุ่นไปแล้ว
ครับก็ติดชุดใหญ่แล้วจริงมีชื่อประกาศออกมา
ว่าสุดท้ายที่ติดไป ยี่สิบสี่ คนที่ประกาศมาเนี่ย

ใช่ครับแต่ว่านิชิโนออกมาให้สัมภาษณ์แล้ว
แน่นอนตอบว่าใช้แต่ ให้มาเล่นรายการนี้
เนื่องจากว่าเขาบอกว่าอยากให้ได้ลงเล่นแบบเป็นเกมการแข่งขันจริง
รวมถึงการลงสนามพอมีความต่อเนื่องเด็กมันจะมีความมั่นใจ
คือมันจะช่วยในเรื่องของการสร้างสภาพความต่อเนื่องและ
สร้างความมั่นใจให้กับตัวนักเตะในเรื่องของการยิงประตู
พอเล่นข้ามอายุมาลงไปเล่นกับชุดเดียวกันนะครับตอนนี้เขาอายุสิบเจ็ดเองติดสิบเก้าปีเนี่ยโอ้โหดูยิง
แข่งขันในวันนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงที่สกอร์มันอาจจะไม่ต่างกับเกมที่ไทยถล่มบรูไนไป เก้าศูนย์
คือนิชโนบอกว่าสองเกมแรกเนี่ยมันไม่ใช่เกมที่หนักมากเราได้บุกตลอดอยู่แล้วนะครับ
ก็ระวังเรื่องการบาดเจ็บคืออย่าให้เจ็บแล้วกันถ้าเจ็บเดี๋ยวมีประเด็นแค่นั้นเอง
เท่านั้นแหละครับอย่างไรก็ตามนะครับในการเก็บตัวรอบที่สองวันที่แปดพฤศจิกายนนี้
สุพนัทจะร่วมเดินทางมาสมทบกับทีมชุดใหญ่และเข้าฝึกซ้อมตามโปรแกรมต่อไปนะครับ
ในเกมที่จะบุกไปเยือนมาเลเซียแล้วก็เวียดนาม
ในศึกไทยลีกระดูกาลหน้าเนื่องจากว่าคือนักเตะนะครับ
ที่จะลงเล่นแบบอย่างต่อเนื่องเนี่ยคืออยากให้นิวเนี่ยได้มีโอกาสทำแบบนั้น
คือช่วงหลังโอกาสเล่นกับโออิตาเนี่ยหลุดไปแล้วก็มาเจ็บซ้ำอีกนะครับ
ก็เลยยังยึดพื้นที่ในการลงเล่นตัวจริงแบบต่อเนื่องไม่ได้